พาคุณผู้ชมไปที่ขอนแก่นหน่อยดูความคืบหน้าของครูบาไก่นะคะ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างที่สำนักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวารามที่บ้านป่าผุค่ะคุณผู้ชม
ก็ปรากฏว่าวันนี้นะคะถ้าไปดูบรรยากาศก็จะเห็นว่ามีญาติโยมที่เลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้าน
มาถวายภัตตาหาร และก็ทำบุญที่วัดอย่างไม่ขาดสายนะคะ ขณะที่พระครูสุวิทย์ชินวโรหรือครูบาไก่
หลังจากที่รับภัตตาหารจากญาติยาม เอ่อ ญาติโยมเสร็จก็ลงมาให้อาหารช้างพังบัวนาและพลายทองหล่อที่โรงเลี้ยงช้างค่ะ
หน้าพระอุปัชชาพระผู้ปกครองคณะสงฆ์มัญจาคีรี
เพื่อให้ตักเตือนและกล่าวโทษตามข้อพระวินัย
ปลงอาบัติไม่ถึงขั้นต้องศึกเพราะไม่ใช่วินัยร้ายแรง
ซึ่งครูบาไก่ก็บอกว่าหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการกระบวนความทางโลก
ก็ตั้งใจว่าจะไปปฏิบัติธรรมเข้ากรรมและปิดวาจาค่ะ
เนี่ยค่ะวันนี้ก็มีการปลงอาบัติขมาพระชั้นผู้ใหญ่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็อย่างที่เราเห็นล่ะค่ะก็ไปป้อนอาหารให้ช้างนะคะ
แล้วก็ได้พูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เดี๋ยวบอกว่าหลังจากนี้จะไปปฏิบัติธรรมและปิดวาจาค่ะ